งแต่เร่งแต่เร่งเฮ้เร่งแต่เร่งแต่เร่งแต่เร่ง เฮ้ยจะ
ได้ เคย เห็นนางนางวรรณคดี ใคร อะ นางวัน

เจ๊เขาไม่ได้แก้วหน้ามา นี่นี่แก้วหน้าม้าเหรอ นึกว่าผีตาโขน ใช่ค่ะ ผีตาโปน เฮ้ยเดี๋ยว บิ๊กก็ชอบบิ๊กหัวเราะ เฮ้
เฮ้ รายการนี้แปลกนะยิ่งดึกยิ่งมีตัวแปลกๆอะไรมานักหนา
โรงเรียนชั้นไหนลูก ชั้นบน ชั้นล่างค่ะ ชั้นบนน้ำท่วม อีเล็ก ขอ

หนูมีนามว่า ค เอาแล้ว
วดแก้ว เป็น โอ้ขวดแก้ว

หงสาวดี ชื่อขวดแก้ว เออ
แล้วเสด็จพ่อ เสด็จพ่อมีค่ามี
นะ แล้วแม่ แม่มีนามว่าปาบู ปาบู

วันนี้หนูเก็บว่าวได้

มาโชว์ว่าว อะไรเงี้ยโชว์ว่าว
อย่างเงี้ยว่าวโชว์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บอกว่าเก็บว่าวได้
อันนี้ชื่อ พับปิ่น พับปิ่น พับปิ่นทอง พับปิ่นข้าชื่อว่าพับปิ่น ไอ้ตาป้อนเลย อันนี้พับปิ่นอันนี้เก็บว่าวได้ ใช่แล้ว เคยอ่านเจอ ใช่ค่ะ อะไรอะ อ่าน

ในวรรณคดีไงเรื่องพระสังทองไง ใช่ ที่ทำว่าวหายแล้วก็เก็บได้ไง เดี๋ยวนะ

ไง เรื่องสังทอง ดูดูที่ไหนนะ
ทอง มึงไปดูตอนไหนมาวะเนี่ย เออ ไอ้นี่อยู่ปะเนี่ย
สังทองที่เขาถอดรูปแล้วเขามาแจวเรือแล้วก็นี่เรือชนกับต้นไม้ไง เปิดแล้ว

ไม่เคยอ่าน อะ นี่ พี่เบิร์ดถ้าคนนะไม่เก่าแก่นะไม่รู้นะประวัติวรรณคดีไทย
พ่อบอกไปสิอย่างนี้ เรื่องอะไร

ไม่ต้องเล่นกันต่อ
มันมีไงแก้วน้ำฮะเดี๋ยวจะมีตัวมาช่วย

ขา นี่เขามาตามหาว่าวอะ

ไม่ใช่ค่าเก็บได้

เจ้าเอาว่าวข้ามา

บอกเลยตรงนู้นลำสวย

เจ้าจงหยุดทั้งคู่บัดเดี๋ยวนี้

โดดจากตึกห้าชั้นลงมาขาหักดังกอ

นานแล้วที่ข้าไม่ได้เปิดเผยตัวตนของข้า

โอ้โหลักษณะเท้าแสนเหม็นเลยเนี่ย
ข้าคือหนึ่งในผู้ที่กู้กรุงศรี

เขาถึงยึดไง ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้ากู้กรุงศรีไม่ได้

แล้วท่านล่ะ
ท่านคือใครเนี่ย โดยหัดเดิมนั้น
ไม่เป็นไร เขาคือใครเนี่ย โอเค
ให้หยุดก็หยุดไปอย่างนั้น

กระหม่อมฉัน เก้าหม่อมผม โอ้โหมึงเล่นยากมาก ขอถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ ให้เสด็จพ่อนอนไง ว่าแต่ว่าตกลงแล้ว เอามาทำไม โอ้ไม่ต้องหรอก อย่าเปิดกลางทางนะเดี๋ยวจะ
หลานจะลาพระเจ้าตาไป
แหมมันให้เจ็บใจละไปหนักหนา
ลาแล้วหลานไม่ลารับ
ไปแล้วหลานจะกลับมาหาตา

ถ้ารวยมาได้เมียมาฝากตา
ชิชะเฮ้ยพูดทำไม
รีบไปไปไปรีบไปพามา
ไปแล้วหลานไม่ไปรับ เออ

ไปแล้วหลังจะกลับซื้อมามาฝากตา
เฮ้ยเอามา
เอามาก็ไม่เป็นไร
มึงระวังจะมีใครก็ตามมึงมา
ตามมาแล้วมันเป็นอะไร

มึงไม่เป็นอะไรเพราะเขามาจับตา

เฉียบ
ไม่เล่นนานร้องนี้ลืมลืมโทษที
แย่งว่าวกันเหรอ ใช่ค่ะแย่งว่าวกัน

คุยกับฉันนะ ใช่ ฉันจะ
นี่นี่นี่นี่นี่นี่
นี่ นี่ ข้าอยากได้ว่าว
นี่คือว่าวธรรมศาสตร์ มันอยู่ใกล้กันเลย จุฬา เฮ้ย

ก็โท ว่าจะเล่นผีกางเกง

เอาอันนี้ไปเลยราคาถูกไม่ต้องไปแย่งกับเขา
เฮ้ยว่าวจุลาของผมดีกว่า
นี้ว่าวปักเป้าราคาถูกที่สุด
ผีเสื้อ แล้วของน้า อันนี้ว่าว ชักกระถายยัน
ว่าวปักกะสายยันไปดินี่ว่าวจุฬา

และสรุปว่าวอันไหนถูกสุดพะยะค่ะ
ตกลงว่าวสามอันนี้ ไม่ต้องลำ
เอาเวลาที่ลำมาประคองลิ้นดีกว่า